งูเหลือมนะคะออกมาทุกฤดูเลยนะ
ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วนะว่าปกติเขาจะเตือนกัน

หน้าฝนเขาบางครั้งเขาหนีน้ำมาเหมือนกัน

แต่ทีนี้ได้มาเจองูเหลือมขนาดใหญ่ยาวสี่เมตร
ขดตัวอยู่ข้างสุ่มไก่
หลังจากที่เขาเขมือบพ่อพันธุ์ไก่ชนมูลค่า ห้าหมื่น บาท
เป็นอาหารอยู่ในท้องเรียบร้อย
อาหารเหลาด้วย ห้าหมื่น บาท

แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้สุ่มไก่นี่แหละ

สุ่มงูเป็นวิธีการจับของเขานะคะ
เกิดขึ้นที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านแพ้ว
มุทรสาครหน่วยกู้ภัยบ้านแพ้ว
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้ว

เป็นงูเหลือมตัวใหญ่มากแอบเข้ามากินไก่
เจ้าหน้าที่ไปพร้อมอุปกรณ์
พอไปถึงจุดเกิดเหตุในพบงู

น้ำหนักตัวไม่น้อยกว่า สี่สิบ กิโลกรัม
เขาขดตัวอยู่ข้างในสุ่มค่าไก่ข้างบ้านนะคะ
ใกล้กันไปพบพ่อพันธุ์ไก่ชน

เจ้าหน้าที่ก็เลยได้ใช้อุปกรณ์เข้าจับงู
แล้วก็นำใส่กระสอบปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป

เช้ามืดที่ผ่านมาได้ยินเสียงร้องของไก่ชน

พบงูเหลือมกำลังรัดพ่อพันธุ์ไก่ชนที่อยู่ในกรง
ตกใจเห็นแบบนั้นก็เลยตะโกนเรียกพันรยา
ออกมาช่วยกันดึงหางู
นี่พยายามช่วยกันก่อนนะสองสามีภรรยา
พยายามดึงงูออกจากเล้าไก่
เพื่อที่จะช่วยชีวิตของพ่อพันธุไก่ชนที่เลี้ยงเอาไว้
เพราะว่าเป็นพ่อพันธุ์ราคาแพง๕๐๐๐บาท
แต่ว่าสุดท้ายไก่ก็ไม่รอด

ที่ผ่านมาเขาก็ระวังแล้วก็คอยสังเกต

ในที่สุดมาจับเจ้างูเหลือมตัวนี้ไว้ได้
แต่ไม่รู้ว่าจะมีกองทัพงูเหลือมตัวอื่นอีกหรือเปล่า